เรื่องของดิฉันเป็นรถที่ใช้กับทางราชการ
รถของสถานีตำรวจนะคะเหมือนกับรถส่งผู้ต้องขัง
มีคนไปเห็นว่ารถที่ใช้สำหรับราชการเท่านั้นเนี่ย
ไปจอดเหมือนกับตั้งแคมป์พักผ่อนที่ภูทับเบิกเพชรบูรณ์
คนเห็นก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียล
คำถามคือเอารถของทางราชการมาใช้ในการส่วนตัวมาท่องเที่ยวแบบนี้มันได้เหรอ
แต่ว่าเรื่องนี้ทางตำรวจเขาออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
นี่ค่ะภาพที่มีคนเขาไปเห็นแล้วก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียล
เป็นภาพของรถส่งผู้ต้องขัง
โพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะจอดอยู่แบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชม แล้วก็มีลักษณะของการเหมือนตั้งแคมป์นะคะ ครับ
นี่ค่ะ อยู่ที่ภูผาวิวบนภูทับเบิกอำเภอหล่มสัก
จังหวัดเพชรบูรณ์ คนเห็นภาพนี้วิจารณ์กันเยอะนะคะ เช่น
รถตำรวจใช้ในทางราชการเอาไปเที่ยวได้ด้วยเหรอ รถขน
นักโทษแต่ทำไมมีเก้าอี้ปิ๊กนิกนี่ถ้าจะมาปิ๊กนิก
เอารถตัวเองมาเปลืองน้ำมันใช่ไหมใช้รถหลวงดีกว่า
น้ำมันฟรีอันนี้คือคนวิจารณ์นะคะในโลกโซเชียล
นะคะเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้พันธุ์ตำรวจเอกชูศักดิ์แจ่ม
ฟ้าผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรโพประทับช้างจังหวัด
พิจิตรออกมาชี้แจงพร้อมเอกสารแบบนี้ค่ะครับบอกว่าออก
คำสั่งให้ร้อยตำรวจโทประพัฒน์เกิดชื่นรองสารวัตร
ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันปราบรามซึ่งเป็นพลขับรถคันนี้อ่า
ปฏิบัติราชการที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อนำหมายจับไป
ส่งให้ทางตำรวจสพท่าพลจับกลุ่มผู้ต้องหารายหนึ่ง
หมายจับคดีรักทรัพย์ซึ่งภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอ
เมืองเพชรบูรณ์อ่าแต่ว่าร้อยตำรวจโทประพันธ์ครับ
สนิทกับรองผู้กำกับป้องกันและปราบรามสภท่าพล อืม
ที่เคยรับราชการที่สพโพประทับช้างมาก่อนก็เลยแวะ ปรึก
ษาเพื่อดำเนินการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ อ่าครับ
ระหว่างเดินทางกลับรู้สึกอ่อนเพลีย อืม ก็เลยแวะพักที่
ภูผาวิวบนภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเส้นทาง อืม
เพื่อจะกลับจังหวัดพิจิตรพอดีตามภาพที่ปรากฏในโลก
ออนไลน์ค่ะ อันนี้คือคำชี้แจงค่ะ เลยต้องมาพักตรงนี้
ทางผ่านพอดีก็เลยพักตรงนี้ก่อนเพราะว่าเหนื่อยอ่อน
ล้าครับนะคะถึงแม้มีคำชี้แจงออกมาก็ยังมีคำถามตาม
มาค่ะคุณผู้ชมว่าจริงแล้วเนี่ยทางที่ไปตรงจุด
เนี้ยค่ะที่มีการตั้งแคมป์มันเป็นทางที่อ้อมนะอืมถ้า
จะกลับพิจิตรจริงเนี่ยมันมีทางอื่นที่แบบพุ่งตรง
กลับพิจิตรได้เลยทำไมต้องอ้อมไปตรงนั้นถ้าเหนื่อยถ้า
เหนื่อยอ่อนล้าอยากรีบกลับจริงจริงก็ไปทางที่แบบทาง
ตรงอะไม่ต้องอ้อมจนต้องไปพักผ่อนแบบนี้ ก็เลย ครับ
ทำเป็นแผนที่ให้ดูนะคะจะได้เห็นภาพว่าจริงแล้ว
ใช้เส้นทางไหนยังไงได้บ้างจากสถานีตำรวจภูทรท่า
พลไปจังหวัดพิจิตรมีสองเส้นทางค่ะคุณผู้ชมทั้งสอง
เส้นทางก็จะบรรจบกันเป็นวงกลมนะคะเส้นทางแรกค่ะ
เลี้ยวขวาไปยังสามแยกวังชมพูแล้วก็เข้าถนนหมายเลข
หนึ่งหนึ่งสามเข้าไปจังหวัดพิจิตรเส้นทางนี้ระยะทาง
ร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร อีกเส้นทางเลี้ยวซ้ายไปอำ
หล่มศักดิ์พอถึงแยกพ่อขุนผาเมืองเลี้ยวซ้ายอีก
รอบเส้นทางนี้จะผ่านตำบลแคมป์สนเข้าจังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็มุ่งหน้าเข้าจังหวัดพิจิตรตรงนี้ไกลกว่านะคะ
ครับ สองร้อยสิบสองกิโลเมตรค่ะดังนั้นถ้าต้องการจะเดินทาง
ภูทับเบิกต้องใช้เส้นทางเอ่อเส้นทางที่สองที่สองร้อย
กว่ากิโลอะค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาที่แยกน้ำก้อจุดห่างจาก
แยกพ่อขุนผาเมืองเจ็ดกิโลเพื่อไปภูทับเบิกคือมัน
อ้อมไปอีกอะค่ะครับมันไม่ได้แบบเออระยะทางที่แบบจะ
กลับพื้นที่ตัวเองได้แบบรวดเร็วอะไรแบบนี้ไง
ตำรวจโทประพันธ์ที่เป็นพลขับรถคันนี้ก็ถูกตักเตือน
นะคะแล้วก็ให้เขียนรายงานชี้แจงรายงานผู้บังคับ
บัญชาแล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามระเบียบวินัยของ
ราชการตำรวจ ครับ คือถ้าไปปฏิบัติหน้าที่แล้วมันเหนื่อย
มันไม่ไหวผมว่าประชาชนเข้าใจก็ต้องจอดพัก
อะไรให้เต็มที่อะใช่ไหมฮะค่ะอ่าแต่ก็ต้องให้ถูกที่
ด้วย ว่าควรจะไปพักที่ไหน จริงนะครับ